ประเด็นโกงค่าตัวเนี่ย มันไม่มีจริงแล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นแน่นอน
เพราะหนูไม่เคยโกงค่าตัวใครนะคะ โกงค่าตัวในที่นี้ก็คือ
มีคนบอกว่า อ่า เรื่องประเด็น เจ็ดสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ก็คือเป็นข้อเสนอนะคะที่หนูเนี่ยเสนอกับน้องก้าว นะคะว่า
ถ้าน้องก้าวมาอยู่ค่ายหนูเนี่ย หนูจะมีส่วนแบ่งจากการทำเพลงให้ทั้งหมดเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นเลิกคุยทั้งอำเภอ หรือว่าเพลงทุกเพลงที่เราทำร่วมกันเนี่ย
แบ่งให้สามสิบเปอร์เซ็นต์และพี่เนี่ยขอเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าจะแบ่งให้ลิลลี่เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ขอสำหรับเจ้าของค่าย
แล้วก็ขอสำหรับค่าการลงทุนต่างๆเนาะแต่ว่า ทำไมถึงให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไม่ได้
เพราะน้องเนี่ยปฏิเสธที่จะมาอยู่หรือว่าปฏิเสธที่จะมาเป็นศิลปินของหนู
หนูก็เลยให้ตรงนี้ไม่ได้ สัญญาใจที่ทางฝั่งน้องออกมาพูดเนี่ย
ไม่ใช่ความจริง ไม่เป็นความจริง เราไม่เคยมีสัญญาใจกัน
แต่เรามีข้อเสนอซึ่งกันและกันว่าถ้าน้องก้าวเนี่ยมาเป็นศิลปินค่ายหนู
คือการที่หนูจะพูดให้น้องมาอยู่ในค่ายหนูได้เนี่ยหนูต้องมีข้อเสนอถูกไหมคะ
ข้อเสนอใหญ่ๆหลักๆเลยที่เราคุยกันก่อนเราจะปล่อยเพลงนะคะ
คุยกันก่อนเราจะปล่อยเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอ ข้อแรกคือ ถ้าน้องเก้าเป็นศิลปินค่ายเจนนี่
เจนนี่จะแบ่งค่ายอดวิวให้น้องเก้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกๆเพลงที่เราจะทำร่วมกัน
ไม่ใช่แค่เลิกคุยทั้งอำเภอ ข้อที่สอง ประเด็นนี้ประเด็นใหญ่เช่นกัน เรื่องค่าตัว สามพัน บาท
ค่าตัว สามพัน บาท ฝั่งน้องออกมาบอกว่า เป็นค่าตัวที่ให้น้องเนี่ยเดินทางจากกรุงเทพ
ลงมาภาคใต้ แล้วทางเราจะจ่าย สามพัน ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
คือ สามพัน เนี่ยแค่ค่าเดินทางก็หมดแล้วค่ะทุกคน แต่ข้อเท็จจริงมันคือ สามพัน บาทเนี่ย
หนูจะให้น้อง ถ้าน้องเป็นศิลปินค่ายหนู แล้วเจ้าภาพเนี่ยไม่ได้จ้างน้อง
หนูจะเอาเงินค่าตัวของหนูเนี่ยให้น้องเองคือแบ่งให้น้องเอง เพราะตอนนั้นเนี่ย
ถ้าเราทำเพลงร่วมกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นภาพที่ดีมากๆ หากเรามีศิลปินผู้ชายอยู่ร่วมค่ายด้วย
ก็เลยเสนอไปแบบนี้ และถ้าทุกคนถามว่า สามพัน บาททำไมน้อยจัง
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยเพลง ไม่มีใครรู้ว่าเพลงจะดังหรือไม่ดัง
ถ้ามาเทียบกับตอนนี้ค่าตัวน้องก้าวเนี่ยก็คงจะพุ่งแล้ว คงไม่ใช่ สามพัน บาทแล้ว
แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า สามพัน เนี่ยเป็นข้อเสนอสำหรับให้น้องเนี่ยมาเป็นศิลปินในค่าย
แต่ในเมื่อน้องปฏิเสธก็แปลว่า สามพัน บาทเนี่ยก็ไม่มีการเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
แล้วก็ไม่เคยทาบทามน้องให้มาร่วมคอนเสิร์ตในราคา สามพัน บาทไม่มีแน่นอนนะคะ
แล้วก็ประเด็น สามสิบ เจ็ดสิบ อันนี้ทุกคนเคลียร์นะคะ เพราะว่าจะให้ต่อเมื่อน้องเป็นศิลปินในค่าย
แต่น้องปฏิเสธไปแล้ว ทีนี้ปัญหามันเกิดได้ยังไง
เราเริ่มแรกเลย ปัญหาเกิดขึ้นจาก อ่าตอนที่น้องก้าวออกมาไลฟ์สดเนี่ย
น้องบอกว่าน้องอะ มีผู้คนในโซเชียลเนี่ย
ไปรุมด่าพ่อน้อง รุมด่าน้อง รุมด่าครอบครัวน้องจนน้องเสียหาย
น้องก็เลยออกมาไลฟ์สดปกป้องตัวเองจนเป็นข่าวกระแสดราม่าต่างๆ
แล้วทางฝั่งน้องเนี่ยบอกว่าฝั่งเราเนี่ยเป็นคนเริ่ม ซึ่งฝั่งเราไม่ได้เป็นคนเริ่ม
เพราะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย เกิดจากนี่นะคะ
เกิดจากเพจเพจหนึ่งที่เป็นเพจสำหรับ คือเพจเนี้ยเป็นเพจที่โจมตีหนูมาทุกเรื่องแหละ
โจมตีมาตลอดในระยะเวลาที่นานมากๆ คือจริงๆตัวหนูเองเนี่ยก็ปล่อยวางกับเพจนี้แล้ว
ไม่เคยไปสนใจเพจนี้แล้ว แต่ว่าเรื่องเนี้ยมันทำให้พอเขาออกมาโพสต์เนี่ย
ทำให้คนเนี่ยเข้ามาด่าหนู ด่าแม่ ด่าลิลลี่ ด่าครอบครัว ด่าเด็กในค่าย
หนูก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกมาโพสต์ชี้แจงในอีกโพสต์หนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะเป็นเรื่องหลังถัดจากโพสต์นี้แล้วกันนะคะ
อันนี้ขออนุญาตชี้แจงสาเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดก่อน ก็คือมีเพจเพจหนึ่งเนี่ยเนี่ยค่ะ
กับเพลงที่เคยเป็นไวรัลบนโลกอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่า มีการเบี้ยวค่าตัวกัน
อันนี้ไม่มีนะคะ การเบี้ยวค่าตัวไม่มีแน่นอน พูดแล้วขนแขนดิฉันลุกเลยค่ะ
มีใจความว่าตอนเริ่มทำเพลง ทางเจ้าของเพลงได้ตกลงกับนักร้องร่วมซิงเกิล
โดยเป็นสัญญาใจว่าจะอัพลงแพลตฟอร์ม YouTube แล้วแบ่งผลประโยชน์กัน เจ็ด

หนูอยากรู้ว่าหนูจะไปสัญญาใจได้ยังไงในเมื่อหนูยังไม่รู้เลยว่าเพลงจะดังหรือเปล่า
และหนูมีสิทธิ์อะไรที่จะไปแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้น้อง ทั้งๆที่น้องเนี่ยไม่ได้มาเป็นศิลปินค่ายเรา
มันเป็นเพียงข้อเสนอซึ่งกันและกัน เรื่องนี้พ่อรู้ดี หนูรู้ดี น้องก้าวรู้ดี
ว่ามันไม่ใช่สัญญาใจ แต่มันเป็นข้อเสนอที่ทางคุณเนี่ยปฏิเสธไปตั้งแต่ตอนนั้น
ตื่นเต้นมากเพราะเรื่องมันใหญ่มาก อะอ่านต่อเนาะแต่หลังจากเพลงดังเป็นพลุแตกกลับคืนคำไม่แบ่งผลประโยชน์ตามที่ตกลงเอาไว้
โดยฝั่งเจ้าของค่ายอ้างว่าเป็นเพลงของน้องสาวตน อะ อันนี้ถูก เป็นเพลงของลิลลี่ถูกต้องค่ะ จึงยังไม่แบ่งรายได้ที่ได้จากยอดวิว
คืออันนี้หนูมีคำถามตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าวว่า เหตุใดทำไมน้องถึงต้องอดทนกับเรื่องแบบนี้
ถ้าหนูไม่ได้รับความยุติธรรมตั้งแต่วันแรกอะ หนูควรที่จะออกมาเรียกร้องความยุติธรรมนี้ตั้งแต่วันแรก
หรือเราสามารถโทรเคลียร์กันได้ แต่เดี๋ยวมันจะมีเรื่องให้ทุกคนรู้อีกว่าทำไมเราถึงไม่โทรเคลียร์กัน
เดี๋ยวมันมีเรื่องอีกค่ะ คือจริงๆในเรื่องของน้ำใจเนี่ยหนูมีให้น้องแน่นอน
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราไม่ได้คุยกัน หรือว่าทางของพ่อน้องเนี่ย
รับข้อตกลงของเราไม่ได้ คือจะให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะมันให้ไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่ากรณีที่เจนนี่เนี่ยเคยไป feat เพลงให้กับคนอื่นเนี่ย
หนูไม่เคยไปเรียกร้องตรงยอดวิว สามสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เลย แต่ในเมื่อเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเนี่ย
ดัง สามร้อยห้าสิบ ล้านวิวเนี่ย แน่นอนว่าทางน้ำใจเนี่ย
เราก็มีให้แต่มันไม่ได้เราไม่ได้ให้ไปเพราะว่าเราไม่ได้คุยกัน
คือคุณพ่อน้องเนี่ยหลังเกิดเรื่องเนี่ยไม่เคยรับโทรศัพท์หนูเลยนะคะ
ทีนี้ต้องบอกว่าอะนี่นะคะเพจเพจเนี้ยเป็นคนเริ่มนะคะ
แล้วก็ ทีนี้เนี่ยพอเพจนี้เป็นคนเริ่มเนี่ยมีคนแชร์ทั้งหมดนะคะ
หกพันกว่าคน หนูขออนุญาตลบชื่อนะคะ หกพันกว่าคนที่แชร์
เลยทำให้คนเนี่ยเข้ามาด่าหนูด่าแม่ด่าเนาะ
จริงๆแล้วเรื่องที่โซเชียลเข้ามาด่าเนี่ย
หนูมองว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าถ้าเกิดมีการโพสต์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย
คนที่เข้าข้างน้องก็ด่าหนู คนที่เข้าข้างหนูก็ด่าน้อง
อันนี้น้องบอกว่าอยากให้หนูออกมาขอโทษตรงนี้หนูขอโทษ
พ่อน้องก้าวนะคะสำหรับคนที่เข้าไปด่าหรือว่าไปก้าวก่ายพ่อ
หนูไม่เคยสั่งให้ใครไปด่าพ่อ แต่เรื่องนี้หนูต้องออกมาชี้แจง
หนูเองเสียใจมากๆที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เพราะหนูไม่เคยอยากให้เกิด
ตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ไม่เคยอยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเลย
ถ้าคุณพ่อจำได้หนูติดต่อคุณพ่อไปตลอด
ตั้งแต่ที่เรามีปัญหากัน แต่พ่อไม่เคยได้รับการ
ได้รับการติดต่อจากหนูแต่ไม่เคยรับโทรศัพท์หนูหลังจากสายเดียวสายนั้น
พ่อก็เลือกที่จะไม่คุยกับหนูเลย หนูก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ
อะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยพ่อออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
พ่อโทรมาถามหนูว่า เพลงได้ร้อยล้านวิวแล้วไม่คิดถึงน้องมั้งเออ
อะทีนี้คำว่าไม่คิดถึงน้องบ้างเลยเนี่ยหนูต้องขอโทษด้วยที่หนูอาจจะคิดไปเองหรือเปล่า
คำว่าไม่คิดถึงน้องเนี่ยแน่นอนอาจจะต้องเป็นเรื่องของผลประโยชน์
ไม่ใช่เรื่องคอนเสิร์ตแน่นอนเพราะคอนเสิร์ตเนี่ยตอนนั้นเนี่ย
ทางน้องเนี่ยได้ปฏิเสธค่ายเราแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพนะคะ
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเรื่องนั้น แต่ว่าไอ้คำว่าไม่คิดถึงน้องบ้างเหรอเนี่ย
เราก็พอจะรู้ในความคิดของเราว่ามันคือเรื่องของผลประโยชน์
เราก็เลยถามคุณพ่อบอกคุณพ่อไปว่าคิดถึงตลอดค่ะ
แล้วก็ขอบคุณด้วยที่ได้ร้อยล้านวิว หนูขอโทษ

เพราะหนูไม่อยากให้เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเนาะโอเค ได้ร้อยล้านวิวเนี่ย
ไม่คิดเนาะไม่คิดถึงน้องบ้างเหรอตอนนั้นหนูบอกพ่อหนูบอกพ่อไปว่า
หนูขอบคุณพ่อมากๆ และก็ขอบคุณน้องก้าวด้วยที่มาเป็นส่วนหนึ่งของเพลงนี้
แต่ทีนี้คุณพ่อเข้าเรื่องว่า แล้วเรื่องสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่คุยกันไว้ล่ะ
อะ ทีนี้หนูก็บอกไปว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์น้องไม่ได้แล้วนะคะ
พ่อเพราะว่าน้องอะไม่ได้อยู่สังกัดเดียวกับหนู หนูก็เลยบอกว่าน้องอะ
ไม่ได้ในส่วนนี้ ทีนี้พอหนูบอกว่าน้องไม่ได้ในส่วนเนี้ย
คุณพ่อเนี่ยก็เริ่มที่จะคือหนูสัมผัสได้ว่าคำพูดคนเราอะ
คือคนตายตายแรงกันนั้นคือมันเข้าใจกันนี่
คือคำพูดตอนนั้นนะพ่อก็ไม่ค่อยโอเคที่หนูไม่แบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้น้อง
ทีนี้พอหนูไม่ได้แบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้น้องเนี่ย หนูก็เลยถามคุณพ่อไปว่า
พ่อ แล้วถ้าสมมติว่าหนูไม่ได้แบ่งสามสิบเปอร์เซ็นต์ให้เนี่ย
ทางพ่อเนี่ยอยากให้หนูแบ่งให้น้องเท่าไหร่ นะคะ
ตอนนั้นหนูถามไปตรงๆเลย เพราะว่าแน่นอนว่าที่คุณพ่อโทรมาเนี่ย
มันจะต้องเป็นเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าหนูอะ
ถ้าให้ไปสามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เป็นข้อเป็นข้อตกลงที่เรามีกันไว้ตั้งแต่แรก
อันนี้ทางน้องรู้ดีทางเรารู้ดีนะคะ แล้วก็ทีนี้ พอคุยกับคุณพ่อไปสักพักเนี่ย
คุณพ่อก็บอกว่า เอ่อ บอกว่าอะไรนะ ก็ไม่เป็นไร
ก็ได้รู้กันว่าเออสามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะน้องไม่ได้
แล้วก็ คุณพ่อบอกว่าแค่นี้ก่อนขับรถอยู่เดี๋ยวโทรกลับ
หรือว่าเดี๋ยวค่อยติดต่อกันใหม่อะไรสักอย่างนี่แหละ หนูก็เลยวางสายกับพ่อไป
ทีนี้พอวางสายกับพ่อปุ๊บเนี่ยอ๋อแต่ว่าตอนที่โทรตอนที่คุณพ่อโทรมายังมีอีกเรื่องนี้
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณพ่อโทรมาคือ คุณพ่อบอกว่า รู้ไหมว่าวันที่ถ่าย เอ็ม วี อะ
หนึ่งหมื่นที่ให้ค่าจ้างไปอะน้องอะไม่พอ เพราะว่าน้องอะมีค่าซื้อชุด ค่าที่พัก
ค่ากินอะไรต่างๆ ทีนี้เนี่ยพอหนูได้ยินแบบเนี้ยหนูก็ไม่สบายใจแหละ
เพราะว่าถ้าน้องไม่พอคือตอนนี้เพลงมันดังตั้งหนึ่งร้อยล้านวิวอะ
แล้วคนที่เขาออกมาบอกว่าเขาไม่พอเนี่ย ซึ่งเราก็รู้สึกเสียใจ เพราะว่าน้องคือน้องควรจะได้รับ
ในสิ่งที่น้องควรได้รับคือค่าตัวเนี่ยควรจะได้ครบถ้วน แต่วันนั้นถ้าจำได้เนี่ย
ถ้าเป็นเรื่องที่พักเนี่ยคือวันนั้นเนี่ยคุณพ่อเนี่ยบอกเองว่าพ่อมีญาติอยู่ที่สิชล
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพ่อไปนอนบ้านญาติอะหนูก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องที่พักก็ขอโทษด้วย
แล้วคุณพ่อก็บอกว่า เรื่องการกินเนี่ยวันนั้นเนี่ยคุณพ่อขอไปกินข้าวกับญาติ
หนูก็เลยไม่เป็นไรค่ะ ก็พ่อไปกินข้าวกับญาติหนูก็เลยไม่ได้จัดการเรื่องการกินให้พ่อ
อันนี้ก็ยิ่งขอโทษไปอีกนะคะ แต่ว่าส่วนเรื่องชุดเนี่ยก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดเยอะว่าน้องเนี่ย
ซื้อชุดมาเท่าไหร่ คือตอนนั้นคิดว่าหนึ่งหมื่นเนี่ยพอไหม
เพราะว่าตอนที่โอนไปให้น้องเนี่ย ก็คือถามน้องแล้วว่ามันพอไหม
ซึ่งทางน้องเองก็บอกมาว่ามันพอเราก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรตรงนี้
ทีนี้พอวางสายไปเนี่ย วันนั้นที่วางสายไปเนี่ย
เจนนี่เนี่ยก็เลยโทรหากับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในภาคใต้นะคะ
เป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักทั้งฝั่งน้องแล้วก็ฝั่งหนูว่าไปปรึกษาว่าเนี่ย เอ่อ
สำหรับค่ายอดวิวตรงเนี้ยหนูแบ่งไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ตกลงกันแต่แรก
แล้วหนูจะทำยังไงกับเรื่องนี้ได้บ้าง ผู้ใหญ่ก็แนะนำมาว่า
งานให้หนูเนี่ยก็แบ่งเป็นน้ำใจให้น้องไปนะคะ
หนูก็รับทราบและทีนี้หนูก็รีบโทรกลับหาพ่อเพื่อคุยเรื่องนี้
พอโทรกลับไปเนี่ยคุณพ่อไม่รับสายแล้วพอพ่อไม่รับสาย
หนูก็เลยเลือกที่จะทักแชทน้องก้าวไป ขออนุญาตเปิดแชทนิดนึงนะคะ
ทักแชทน้องก้าวไปนะคะ

ซึ่งจริงๆมันมีเป็นเอกสารนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแชทเลยดีกว่า
คือตอนนี้ที่หนูออกมาพูดวันนี้ หนูไม่ได้หวังให้ทุกคนจะเชื่อหนูนะคะ
แต่หนูขอออกมาพูดในมุมของหนูให้ฟังเฉยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือจริง ๆ แล้วเรื่องของน้ำใจเรามีให้กันได้แต่เราต้องคุยกัน
ไม่ใช่แบบขาดการติดต่อหนูไปแบบนี้ อะหนูทักแชทก้าวไปว่า
เก้าคือพี่รู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่พ่อโทรมา และตอนนี้พี่ก็ขอบคุณ
สำหรับเพลงที่ได้หนึ่งร้อยล้านวิว ที่น้องมีส่วนร่วม เดี๋ยวหนูหาแชทตรงนี้ก่อน
ที่ว่านุ้ยทักไปบอกว่าตั้งแต่พอโทรมา ทีนี้หนูก็อ่าทักไปหาก้าวประมาณว่า
ขอบคุณสำหรับน้องก้าวที่ทำให้เพลงนี้ได้ร้อยล้านวิว แต่ว่าทีนี้พอพอได้ร้อยล้านวิวตอนนั้นอะ
หนูโอนให้น้องสองหมื่นเนี่ยทุกคนอาจจะมองว่าน้อยนะคะ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นหนูเพิ่งได้ค่ายอดวิวแค่เดือนเดียวเดือน
ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเงินที่เยอะอะไรเลย เพราะว่ายอดวิวเนี่ย
ถ้าใครทำช่อง YouTube เนี่ยจะรู้ดีว่ามันเข้ายังไง
มันก็เข้ามาคือไม่มากอะคือสองหมื่นที่ให้ไปสำหรับหนูตอนนั้นอะ
มันโอเคแล้ว หนูก็โอนไปให้สองหมื่นเพราะว่ารู้สึกไม่สบายใจที่คุณพ่อบอกว่า
ค่าตัวน้องอะมันไม่พอมันขาดทุนนู่นนี่นั่นหนูก็เลยโอนไป
พอโอนไปปุ๊บ น้องเนี่ยก็บอกว่าเจอฉันหรือยังอะ

ใครไม่เป็นหน่วยนี่ไม่รู้เลยว่ามันตื่นเต้นมาก
อะอันนี้อันนี้เริ่มจากอันนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นค่าตั๋วนะคะ ที่โอนไป
หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ถามน้องว่าพอไหมน้องก็บอกว่าได้ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ แล้วก็
มีนาแปดมีนาเราก็นัดกันถ่าย เอ็ม วี นู่นนี่นั่น ทีนี้เพลงเสร็จแล้วหนูก็ส่งให้น้องนะคะ
หลังจากสักพักหนึ่งหนูก็บอกว่าเนี่ยเสียงก้าวพี่ชอบมากเลย ขอบคุณมากๆ
แล้วก็หนูบอกว่าค่ายเพลงพี่เสร็จแล้วนะเผื่อน้องสนใจ คือบอกก้าวว่าตอนนี้หนูทำค่ายเพลงแล้วค่ายเพลงหนูเสร็จแล้ว
เผื่อก้าวสนใจอยากมาเป็นนักร้องหนูก็เสนอไป และน้องก็บอกว่าเดี๋ยวถามพี่ๆพ่อๆวงๆก่อนนะครับ
หนูก็บอกว่าจ้าแต่เหมือนน้อง ต่อหนูก็บอกว่าต่อให้น้องไม่ได้อยู่ในค่ายพี่เนี่ยน้องก็ไปได้ไกลอยู่แล้ว
อันนี้ก็เป็นแชทที่หนูพิมพ์ไปนะคะ และทีนี้เราก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องเพลง เพราะช่วงนั้นเนี่ยเพลงในกระแสดีมาก
แล้วก็ปรึกษากันเรื่องงานรีวิวนะคะน้องก็ปรึกษากัน ก็เสนอราคาให้น้องไปว่าน้องควรราคานั้นราคานี้ ก็คุยกันเรื่องของรีวิว แล้วก็คุยกันเรื่องชุดวันถ่าย เอ็ม วี นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหาแชทนี้ไม่เจอ
ประเด็นตอนนี้คือห้าแชทที่ว่า

แป๊บนะคะทุกคน ใครไม่อินหรือว่าไม่เชื่อหรือว่า

จากอะไร ก่อนหน้า

จนกระทั่งเพลงดังได้

เรื่องก็เลยเกิดขึ้น แป๊บนึงนะ อะ

จะขอบคุณตลอดนะคะ นี่หนูก็บอกว่า

เรื่องของ สามสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะเผื่อใครสงสัยเนาะหนูก็บอกว่า
พี่ต้องขอโทษที่ตอนถ่ายทำเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าที่พักค่าชุดให้คิด
พี่ผิดเองที่คิดไม่ถึง และน้องบอกว่าพี่สบายใจได้เลย
ผมคุยกับพ่อเองครับ เดี๋ยวผมโอนกลับให้ครับ
ไอ้คำว่าที่น้องบอกว่าเดี๋ยวผมคุยกับพ่อเองครับเนี่ย
หนูอะคิดไปเองหรือเปล่าว่าน้องเนี่ยอาจจะมีปัญหากับพ่อในเรื่องนี้
คือตอนที่พ่อโทรมาหนูไม่รู้ว่าน้องได้พ่อได้บอกน้องไหมเนาะ นี่ค่ะ
แล้วน้องบอกว่าเดี๋ยวผมโอนกลับ ผมไม่สบายใจที่จะรับเงินพี่
หนูก็บอกว่าพี่ก็ไม่คิดว่าทุกอย่างจะมาไกลขนาดนี้
วันที่พ่อวันนี้พ่อน้องบอกว่าพี่ไม่สนใจน้องเลย
พี่ยอมรับว่าพี่รู้สึกแย่มากๆและทีนี้หนูบอกว่าไม่ต้องโอนกลับนะ
เพราะมันเป็นน้ำใจจากพี่น้องบอกว่าส่งเลขบัญชีมาที
หนูบอกว่าก้าวจำไว้มีอะไรทักหาพี่ได้เสมอ
น้องบอกว่าครับผมสบายใจแล้วครับ พอน้องบอกว่าผมสบายใจแล้วครับเนี่ย
ตอนนั้นเราโล่งมากเพราะเรานึกว่าน้องเนี่ยสบายใจจริงๆนะคะ
และหนูบอกว่าพี่ยังเป็น เอฟ ซี น้องเหมือนเดิม และก้าวบอกว่า
แต่ถ้าพี่ไม่รับกลับเนี่ยผมก็ไม่สบายใจเหมือนกัน
หนูบอกว่าไม่พือไม่พือก็ไม่เป็นไรหลับไว้นะน้อง
พี่ขอโทษที่คิดไม่ถึงเรื่องที่พักการแสดงพี่คิดน้อยไปจริงๆ
พี่ไม่เคยลืมว่าก้าวมีส่วนร่วมทำให้เพลงนี้มีคนฟังมากขนาดนี้
ก้าวบอกว่า ไม่ปือครับพี่ ผมต้องการอยากให้พี่กลับจริงๆครับ
เผื่อความเพื่อความสบายใจของผม ผมรับตังค์พี่ไว้ไม่ได้
หนูบอกว่าน้องเก็บไว้นะ น้องบอกว่าถ้าพี่ไม่ให้บัญชี
ผมจะพยายามหาทางคืนไปนะครับ แล้วหนูก็บอกว่าไม่เป็นไร
ไม่ต้องคิดมาก ถ้าน้องคืนพี่ก็ไม่สบายใจไปอีกนาน
พี่แหลงจากใจเลยพี่คิดมากจนนอนไม่หลับ แล้วน้องก็โอนกลับมา
ทีนี้พอน้องโอนกลับมาเนี่ย หนูก็คุยกันต่อว่า พี่เห็นพ่อส่งข้อความมา
พี่ไม่ทันอ่านเห็นลบไปมีอะไรหรือเปล่าคือพ่อเนี่ยส่งข้อความมาอย่างหนึ่ง
แต่ไม่รู้อะไรหนูอ่านไม่ทัน แล้วพ่อก็ลบข้อความนั้นไปนะคะ
ถ้าหน้าตาดูไม่ได้ต้องขอโทษนะคะเพราะว่าเครียดจริงๆเรื่องนี้
แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะๆดีขึ้นเยอะแล้ว ทีนี้หนูก็ทักหาน้องตลอดว่าน้องก้าวครับ
ถ้าว่างอยากชวนน้องมาร่วมคอนเสิร์ตกับพี่ น้องบอกได้นะ ถ้างานไหนเจ้าภาพไม่จ้าง
พี่ค่อยแบ่งให้เอง คนดราม่าเยอะว่าเราไม่ได้ร้องเพลงร่วมกัน
พี่ไม่อยากเป็นข่าวเสีย อีกอย่างถ้าเราได้ภาพเล่นคอนเสิร์ตด้วยกัน
เราอาจจะขายงานคู่กันก็ได้นั่นเป็นความคิดของหนูตอนนั้นนะคะ
แล้วเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาหนูก็ส่งต่อไปว่าน้องพี่จะติดต่องาน
ถ้าไม่รับบอกพี่นะ เขาอยากเจ้าภาพอยากได้ทั้งหมด
ถ้าติดปัญหาตรงไหนคุยกับพี่ตรงๆได้ พี่เห็นน้องไม่ตอบแชทพี่ไม่สบายใจเลย
แล้วหนูก็ทักไปมาอีกว่า พี่จะติดต่องานนะน้อง และน้องก็ให้เบอร์ผู้จัดการน้องมา
และหนูบอกว่าคุยกันเสร็จแล้วตอนนั้นก็คุยกับผู้จัดการเสร็จเรียบร้อยนะคะ
แล้วก็เรื่องล่าสุดพอเกิดขึ้นเนี่ยหนูก็เลยทักหาน้องว่า
เก้า พี่รอน้องตอบนะคะ เราจะได้เคลียร์กัน หรือว่าไม่สะดวกให้ทางผู้ใหญ่โทรมาได้เลย
ปัญหาจะได้เคลียร์ แชทก็จบตรงนี้
แล้วทีนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยก็มาเสนอว่าทำไมถึงไม่ไปเคลียร์กันข้างหลัง
ทำไมไม่ติดต่อน้องไปคือจริงๆตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยให้น้องเนี่ยเอ้ย
ให้ผู้ใหญ่เนี่ยโทรติดต่อทางฝั่งน้องแล้ว แต่ว่าทางฝั่งน้องเนี่ยก็ไม่โอเคที่จะเคลียร์
แล้วก็ไม่ได้นัดเจอจนน้องเนี่ยออกมาแถลงข่าวในที่สุดนะคะ
แล้วก็ตอนนี้คือคนด่าหนูเยอะมาก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาแค่คนที่เข้าใจก็พอ
ตอนนี้ประเด็นโกงค่าตัวเนี่ยไม่มีนะ ประเด็นเจ็ดสิบสามสิบก็คุยไปแล้วว่ามันไม่ได้เป็นสัญญาใจ
แต่มันเป็นข้อเสนอที่เรายื่นให้ แล้วก็เรื่องค่าตัว สามพัน บาทที่น้องบอกว่า
หนูจะให้น้องไปคอนเสิร์ตในราคา สามพัน บาท ไม่มีอยู่จริง เพราะว่า สามพัน บาทเป็นข้อเสนอที่บอกไว้ว่า
ถ้าน้องมาอยู่ค่ายหนูถึงจะได้ สามพัน บาทนะคะ ถ้าน้องอยู่กรุงเทพอย่างที่บอกว่าลงใต้ สามพันอะเป็นหนู
หนูก็ไม่มาเพราะมันน้อยไปเนาะทีนี้เรื่องที่บอกว่าหนูเปิดประเด็นให้คนด่าพ่อ
หนูบอกไปแล้วว่าหนูไม่ได้เป็นคนเปิดนะคะ เพจนั้นเป็นคนเปิด แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกทุกคนคือ
เพจนั้นเนี่ย ออกมาคอมเมนต์ว่าคนเนี้ยคือเป็นคนให้ข่าวเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ คนเนี้ยคนในรูปเนี้ย ก็คือ แม่ของน้องนะคะ
แต่ไม่รู้ว่าแม่ของน้องจริงหรือเปล่า แต่เพจเนี้ยออกมาบอกว่าแม่ของน้องเนี่ยเป็นคนให้ข่าว
ก็คือบอกว่าแม่บอกว่าใครจะกลับคำยังไงก็ได้ความจริงก็คือความจริง แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ
เป็นแชทที่แม่เนี่ยโทรหา โทรหาเพจนี้นะคะ เพื่อให้เพจนี้เป็นสื่อ ในการ ออกมาโพสต์เรื่องนี้
เพราะฉะนั้นแล้วหนูไม่ใช่เป็นคนเริ่มทางทางน้องนี่แหละ ทางผู้ใหญ่น้องไม่ใช่น้องหรอก
หนูรู้ว่าเรื่องเนี้ยเกิดจากผู้ใหญ่ของน้อง เนี่ยผู้ใหญ่ของน้องเนี่ยเป็นคนเริ่ม
พอเริ่มปุ๊บคนมาด่าหนูด่าแม่หนู หนูก็เลยออกมาปกป้องตัวเองและทำให้คนเนี่ยกลับไปด่าพ่อของน้อง
ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วก็ ขอบอกคนที่กำลังด่าว่าจริงๆถ้าจะด่าอะไรเนี่ยด่าเป็นรายคนนะคะ
ไม่ต้องไปด่าคุณพ่อคุณแม่ของใครทั้งนั้น
อะต่อนะคะ เรื่องของคำขอบคุณก็บอกไปแล้วว่าไม่เคยมีสักครั้งที่ไม่ขอบคุณคือขอบคุณน้องตลอดมา
แล้วก็เรื่องเอกสารที่น้องส่งมาแล้วน้องบอกว่าหนูทำเมิน
หนูจะบอกว่าหนูไม่เคยได้รับเอกสารที่น้องส่งมาเลย
แล้วเอกสารที่ส่งมาคือเอกสารเกี่ยวกับอะไร
ตอนนั้นหนูอยู่บ้านหลังเก่า คือมีแม่มีหนู แล้วก็มีลิลลี่เรายังไม่มีแม่บ้าน
น้องส่งเอกสารมา แม่ไม่ได้รับ พี่ไม่ได้รับ ลิลลี่ไม่ได้รับ แล้วใครเป็นคนรับเอกสาร
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้น้องชี้แจงแจ้งชื่อมาว่าผู้รับเอกสารคือใคร
แล้วก็อยากให้น้องออกมาพูดว่าเอกสารที่น้องส่งมาเนี่ยเป็นเอกสารเกี่ยวกับอะไร
นะคะ พี่จะได้รู้ว่าที่น้องส่งเอกสารมาเนี่ยเพื่ออะไร
แต่น้องส่งมาหลังเพลงออกนะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอกสารเกี่ยวกับอะไรเนาะ
ทีนี้ เรื่องที่พ่อน้องโทรมาอันนี้หนูก็เคลียร์แล้วนะคะ ว่ามันเริ่มต้นจากประเด็นเจ็ดสิบสามสิบก็จบไปนะคะ ที่พ่อน้องออกมาพูด
แล้วก็พ่อน้องเนี่ยไม่ได้มีการสอนอะไรนะคะ เราคุยกันถึงเรื่องผลประโยชน์จริงๆวันนั้น
ทีนี้ประเด็นเรื่องค่าตัว ห้าร้อย บาทนะคะนี่ก็เป็นประเด็นใหญ่อีกประเด็นหนึ่ง
ประเด็นห้าร้อยบาทเนี่ย น้องก้าวเนี่ยท้าให้หนูสาบาน
หนูก็สาบานตรงนี้เลยสาบานให้ชิบหายสาบานให้ตายเลยค่ะ
นี่ก็ลูกหลานกูหมอโนราสาบานทุกคนเลยว่า ถ้ารายการไหนได้หนึ่งหมื่นบาท
คือออกรายการทีวีเนี่ยไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะคะตอนนั้น เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีชื่อเสียงกันมาก
ถ้ารายการไหนได้หนึ่งหมื่นบาท เป็นไปไม่ได้ที่หนูจะให้น้องแค่ห้าร้อยบาท
หนูไม่เคยให้น้องห้าร้อยบาท ถ้ารายการนั้นให้เรามาหนึ่งหมื่น
แต่ถามว่าห้าร้อยบาทมีจริงไหมมีจริงค่ะแต่เป็นรายการที่เราก็ได้มาน้อย นะคะ
ได้น้อย ให้น้อย ได้มากก็ให้มากนะคะ แล้วถามว่าทำไมไปออกรายการทีวีถึงได้น้อย
เรื่องนี้รายการทีวีไม่ผิดนะคะ เพราะว่ารายการทีวีเนี่ยคือสื่อที่จะทำให้เราทั้งคู่เนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้น
วันนั้นที่สื่อติดต่อไปเนี่ยเราทั้งคู่เนี่ยต่างยินยอมไปโดยที่เราอะไม่ได้ถามราคาเราไม่ได้คุยเรทราคาเพราะว่า
แค่สื่อหรือว่าทีวีเนี่ย ไม่ต้องสาบานโชว์หลักฐานเลย คือมันโชว์หลักฐานห้าร้อยนี้ไม่ได้ไงคะ
เพราะว่าเวลาเราถ่ายรายการเสร็จเนี่ยเราจะแบ่งเงินกันก่อนแยกย้ายนะคะ คือห้าร้อยบาทเนี่ยไม่มีอยู่จริงอะเดี๋ยวหนูมีหลักฐานสองรายการที่หนูเคยโอนผ่านแชท
เดี๋ยวหนู ให้ช่วยหานะคะ มีมีมีรายการหนึ่งที่ได้สามพันและหนูโอนพันห้าแล้วก็อีกรายการหนึ่งเนี่ยหนูก็โอนพันห้าก็คือสองรายการนั้นอะสามพันบาท นะคะ
ก็เพราะฉะนั้นและรายการละห้าร้อยบาทเนี่ยไม่มีจริงนะคะ ถ้าได้หนึ่งหมื่นเนี่ยให้มากกว่านั้นแน่นอน ให้ตามสมเหตุสมผล จะบอกว่าการไปออกรายการทีวีแต่ละครั้งเนี่ยเราต่างคนต่างรู้ดีว่าเราไปเพื่อโปรโมท เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งเราอาจจะต้องยอมเจ็บตัวบ้าง ซึ่งหนูก็ไม่เคยบังคับน้องว่าน้องต้องมานะ เพราะถ้าน้องไม่มาเนี่ยรายการไม่เอาพี่ หนูไม่เคยบังคับ และทุกครั้งที่เราแยกย้ายกันตอนที่เราไม่เคยมีปัญหาเนี่ยเรายังพูดดีกันอยู่เลย วันนั้นที่รับเงินห้าร้อยบาทหนูยังถามเลยว่าพอไหมพอ
ว่ารายการให้มาน้อยมาก หนูขออนุญาตไม่ชี้แจงว่ารายการอะไรให้น้อยให้มาก เพราะว่ารายการทีวีไม่ผิดเขาคือสื่อที่ช่วยเราโปรโมทให้เรามีทุกวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ขอเอ่ยแต่จะขออนุญาตชี้แจงว่ามีอยู่รายการหนึ่งนะคะ ที่หนูไปกับน้อง แล้วรายการเนี่ยส่งไลน์มาหาหนูว่า นี่นะคะ น้องเจนนี่รบกวนแบ่งค่าน้ำมันรถให้น้องก้าวนิดนึง พอดีน้องก้าว
ถาม แต่ตอนแรกน้องก้าวไม่ได้แจ้งว่าขอค่าน้ำมันด้วย นี่นะคะ ก็คือรายการเนี่ยดิวหนูกับลิลลี่เนี่ยแยกแล้วก็ไปดิวน้องก้าวเองนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วน้องก้าวบอกน้องก้าวก็ทักมาว่า พี่มีค่าน้ำรถเออค่าน้ำรถว่ะพี่มีค่าน้ำมันรถไอ้ผมไหมแล้วหนูก็ไม่ถามอะไรมากหนูก็บอกว่าขอเลขบัญชีน้อง น้องบอกเคครับ แล้วหนูก็บอกไปว่า พี่ไม่รู้เพราะว่ารายการเนี้ยเขาติดต่อน้องเองหนูก็เลยไม่ได้คุย
ตัวน้องก้าวเพราะว่ารายการน่ะติดต่อน้องก้าวเอง ทีนี้พอรายการบอกว่าให้แบ่งให้หน่อย เพราะว่าเขาไม่ได้คุยกับก้าวไว้ตั้งแต่ต้นหนูก็แบ่งให้ค่ะหนูไม่ได้ว่าอะไรเลยคือแบ่งก็คือแบ่งอะค่ะ ทุกคน ทีนี้น้องก็ส่งเลขบัญชีมา แล้วหนูก็บอกว่านึกว่าน้องคุยกับรายการแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ทีนี้น้องก็บอกว่าใช่ผมก็งงเขาบอกว่ารวมมากับพี่แล้ว แล้วหนูก็บอกว่าเพราะตอนที่พี่แจ้งว่า
ขอค่าน้ำมันรถ ด้วยเพราะตอนพี่พี่แจ้งว่าขอค่าน้ำมันรถด้วยของพี่พี่ขอไป สามพัน เขาให้มา สามพัน ของเก้ากี่บาทนะคะรายการนี้ขออนุญาตชี้แจงว่าเท่าไหร่แต่ไม่ต้องรู้ว่ารายการไหนนะคะ ก็ได้มา สามพัน แล้วก็หนูถามว่าของเก้ากี่บาทน้องบอกว่าแป๊บนะหนูบอกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวพี่แบ่งไปทีนี้หนูก็บอกว่า แล้วแต่น้องก็บอกว่าเดี๋ยวมันมีชื่อรายการอยู่ขออนุญาตปิดชื่อรายการนะคะอันนี้อ่านอ่านตามความเป็นจริง

ไม่ใช่ความจริง เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว น้องอยู่กรุงเทพตั้งแต่วันที่น้องตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาค่ายพี่น้องก็ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่นั่นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพี่ก็คิดว่าบางรายการที่พี่แบ่งให้ห้าร้อยอะคือพี่ก็ได้มาไม่เกินสามพันอะ พี่ก็เลยแบ่งให้ห้าร้อยอะแล้วแต่พี่อะกับลิลลี่ตอนนั้นเรายังไม่ซื้อรถตู้ เราเช่ารถตู้ไปน้องคิดดูค่าโรงแรมค่ารถตู้ของปีกับมันเข้าเนื้อเหมือนกัน แต่เราไปเผื่อโปรโมทแล้วพี่ก็ไม่ได้

คนทำธุรกิจจะรู้ดีว่าให้ไม่ได้ทุกคนอาจจะมองเห็นว่าทุกวันนี้เราได้สามร้อยล้านวิว เรามีตังค์ไม่งั้นแต่ทุกคนไม่เคยเห็นจังหวะที่ว่าเพลงที่เราขาดทุนเป็นสิบสิบเพลงเดียวลงทุนแล้วเราขาดทุนเนี่ยเราไม่เคยมาบอกใครเลยทุกคนไม่เคยรู้หรอกเพลงมันไม่ดัง ทุกคนอย่ามาหวังแค่ว่าเพลงดังแล้วเรารวยจากเพลงนี้เพลงเดียว แล้วก็มีคนบอกว่า หนึ่ง ล้านวิวได้ สามหมื่น บาท อันนี้ไม่จริงนะคะ อันนี้ลองศึกษาดูทางช่อง YouTube ว่าแต่ละช่องเนี่ยรายได้จะไม่เหมือนกัน หนึ่ง ล้านวิวไม่ใช่ สามหมื่น บาทอย่างแน่
ทีนี้แล้วก็เป็นเรื่องของน้ำใจน้ำใจที่ทำไมหนูแบ่งให้น้องไม่ได้ เพราะว่าหนูเนี่ยโทรหาพ่อน้องแล้ว แล้วพ่อน้องก็ไม่รับ ทีนี้โอนตังไปให้น้องสองหมื่นแล้วน้องก็โอนกลับมา แล้วยายหนุ่ยต่ำปรือ ในเมื่อสองหมื่นก็โอนกลับ แล้วยายหนุ่ยต่ำปรือให้หนุ่ยไปยัดเยียดตาง่ายน้องเหรอ ก็น้องไม่สบายใจที่จะรับเงิน

ติดต่อมาแล้ววันนี้ที่มาบอกว่าสัญญาใจที่เกิดขึ้นน่ะคือมันไม่มีอยู่จริง นะคะก็จบไปในประเด็นของก้าวเนาะหนูว่าเคลียร์ครบทุกประเด็นแล้วนะคะหนูไม่เคยโกงค่าตัวใครนะคะแล้วก็ทีนี้ประเด็นของนักดนตรี ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ น้ำใจจะมีไม่จำเป็นต้องโทรหรอกค่ะก็เคยโอนไปแล้วแต่เขาโอนกลับไงคะแล้วถ้าเกิดว่าจะให้โอนไปอีก
พูดกันยังไง ก็ส่งข้อความไปตลอดว่าถ้ามีอะไรไม่สบายใจให้ติดต่อมา ถ้าต้องการอะไรให้บอกมา ก็คุยกันแล้ว แต่ถ้ายังคงเป็นเรื่อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไม่ได้ เพราะมันไม่ได้เป็นข้อตกลง แล้วก็ไม่มีที่ไหนเขาทำกัน หากน้องไม่ได้เป็นศิลปินในค่ายนะคะ ทีนี้มาประเด็นของอะอันนี้ที่น้องโอนกลับนะคะ เจอแล้ว นี่ ทีนี้ประเด็นของนักดนตรีนะคะ ที่ออก

ริง นักดนตรีในวงทุกคนรู้ดีว่าเราอยู่กันแบบไหน เราแบ่งให้เงินกันเท่าไหร่ นักดนตรีทุกคนสบายใจที่จะอยู่ ทุกคนอยู่กันเป็นครอบครัว คนในยังไม่เดือดร้อน เพราะฉะนั้นคุณอย่าออกมาเดือดร้อนแทนคนใน นะคะ แล้วทีนี้นักดนตรีเนี่ยก็ทักไปคุยกับพี่คนนี้จนตอนนี้เขาออกมาขอโทษแล้วนะคะ ว่าเขาเนี่ยไม่รู้ความจริง

การพาดพิงแล้วก็ทะเลาะกันเปล่าๆหนูเอาเวลาตรงนี้มาดูแลน้องๆที่เหลืออยู่ในค่ายดีกว่าเพราะว่าน้องออกไปคนนึงแต่ก็ยังมีน้องๆที่ยังยืนหยัดที่จะอยู่กันตรงนี้ยังยืนหยัดที่จะสู้กันต่อ และก็ยังยืนหยัดที่จะทำเพลงต่อกับหนูหนูก็โอเคสำหรับส่วนตัวหนูคือเรื่องทั้งหมดที่เกิด

ตามนี้นะคะหนูก็ออกมาพูดในเรื่องที่ ไม่เป็นความจริงแล้วก็พูดในมุมมองของหนู อะน่าจะหมดแล้ว ใช่ไหมคะ ประเด็นอื่นๆนอกเหนือจากนี้ที่กำลังเป็นข่าวก็ลองพิจารณากันดูนะคะถ้าเชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าสมมติว่าข่าวปลอมถ้าเป็น เอฟ ซี อยากส่งมาก็ลองส่งมาดูนะคะหนูก็ยังยืนหยัดที่จะสู้ทำหน้าที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะหนูอยากให้ทุกคนเนี่ยให้เวลาเป็น
สำหรับทุกเรื่องของหนูหนูตอนนี้หนูอายุ๒๕หนูมั่นใจว่าหนูยังพัฒนาตัวเองได้แล้วก็ยังเรียนรู้เกี่ยวกับการทำค่ายเพลงได้ถ้าตอนนี้หนูปิดค่ายเพลงไปตามที่ทุกคนสั่งหนูให้ปิดอ่ะหนูทำไม่ได้เพราะว่ายังมีน้องน้องที่หนูอยากสร้างอนาคตของพวกเขาน้องน้องเนี่ยคนที่เขาไม่คิดที่จะออกจากค่ายเนี่ยเขารู้ดีที่สุดว่าอยู่ค่ายนี้เป็นยังไงนะคะ
ต้องขอโทษและก็ขอบคุณทุกคน แล้วก็ ต่อไปนี้เนี่ยไม่ว่าฝั่งนู้นจะออกมาพูดอะไร หรือว่าข่าวจะออกมาไม่ดีแบบไหนหนูก็คงทำได้แค่อดทน และเชื่อว่าสักวันเรื่องทั้งหมดเนี่ยจะผ่านไป และก็ขอโอกาสให้หนูได้ทำงานของหนูเหมือนเดิมนะคะ ที่สำคัญขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สด
ของหนูนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณค่ะ